ก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามเดียวอิ่มได้ทั้งวันเลย

ชามก็ใหญ่รสชาติก็ดีลูกค้าแน่นร้านไปหมดเลยนะฮะ
เราก็เลยมาแนะนำนี่เป็นร้านง่ายเรียบง่ายแบบนี้เลยนะครับ
มีจับเจ๊ทิม ร้านนี้เองเป็นร้านเล็กๆ ริมทาง
เขตเทศบาลตำบลลานกระบืออำเภอลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร
ลูกค้าบางคนก็เรียกว่าหมี่จับเจ๊ทิม
บางคนก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเจ๊ทิมเจ้าเก่า
แต่ที่แน่ร้านนี้ขายมายาวนาน ยี่สิบเก้า ปีคุณดูสิ
โอ้โหน่าทานนะฮะ
เด็ดเคล็ดลับอยู่ที่น้ำซุปรสชาติกลมหอมยั่วยวนใจ
ควันฉุยแบบนี้แล้วก็คุณเนี่ยเนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นเปื่อยกำลังดี
ตีนไก่ซุปเปอร์ก็มีลูกชิ้นก็มี
เส้นเหนียวนุ่มลวกให้อร่อยนะฮะ

จะเพิ่มจะเติมอะไรเติมเนื้อเติมอะไรเติมไข่ใส่ไข่ไปก็ได้

เจ้าของร้านบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวคงรสชาติเดิมไว้ไม่มีเปลี่ยนเลยนะ
ปีเกือบสามสิบปีแล้วรสชาติก็ยังอร่อยเด็ดเหมือนเดิม
เจ้าของร้านจะเป็นคนเลือกวัตถุดิบในการทำก๋วยเตี๋ยวเองทุกอย่างเลย
ใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวัน
เนื้อก็จะคัดพิเศษนะครับ
แล้วก็มาหมักมาต้มจนเปื่อยเลยนะฮะ

คัดเอาเฉพาะใหญ่เคี้ยวนุ่ม

กรุบใช่เพราะว่ามีเอ็นด้วย ใช่ค่ะนะครับ
บอกว่าเคี่ยวจนหอมจนนุ่มไปหมดเลยคุณ

ถ้าใครมารับประทานแนะนำให้มาก่อนเที่ยง
เพราะว่าอะไรคุณเดี๋ยวหมดแล้ว
ถ้าไปช้านะช่วงบ่ายไม่มีเหลือเลย
ราคาขายยังคงอยู่ที่ธรรมดา สามสิบ บาท

ถ้าเพิ่มไข่ต้มสามฟองเพื่อจะอิ่มไปถึงพรุ่งนี้

เรียกว่าอิ่มหนำจุใจฟินแบบเต็มนะครับ

เราเลยเอามาฝากกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ